ที่มาเนี่ยเวลาเช็คชื่อฮะรอบนี้โฟคิงเนี่ย
ต้องมาดูที่หน้าจอทีวีเป็นโฟลคิงสายมุ้งมิ้ง
เพราะว่าคุณครูโรงเรียนวิทยาลัยเทคนิคเป็นนักเรียนช่าง
เช็คชื่อนักเรียนช่างไม่ธรรมดาจริงๆครับ เช็คชื่อของเรานะครับ
จะไม่ให้นักเรียนตอบมาครับมาค่ะ ให้ตอบเป็นอย่างอื่นแทนโอเคไหมครับ

มาค่ะนะครับเนาะเออ
เลขที่หนึ่งกัญญาพักครับ สิงห์รอ

เราสายเล่าอย่างนี้นะฮะ

ปวีณวัฒน์ ไม่ได้หล่อจนสาวเหลียว แต่กินก๋วยเตี๋ยวให้สาวเลี้ยง

โอ้นึกถึงโชเล่มาเลย
ปล่อยแล้วใจเย็นๆอะพี่ชาติ

นะครับอย่าเพิ่งหลับใกล้หลับแล้วอะพี่พรวิมล
อยากดันแรงจาน ใช่ จัก ริน

ใจเย็นๆจะปล่อยละชุติพงศ์

โอ้โห แล้วก็เจ็ดปีแล้ว

การบ้านลดไปสองข้อได้ไหมครับ ไม่
อย่ามาต่อรองวุฒิศักดิ์ไม่ให้

กิจกรรมเล็กน้อยหลังเลิกเรียน

ครับเนาะโอเค เราจะได้คลายเครียดกันโอเค
มีใครสงสัยสอบถามไหมครับนักเรียนศึกษา

ปกติลสลินมาค่ะ

สุประโชคมานะจ๊ะอันนี้โดนเหมือนกัน

แต่คุณครูท่านนี้เนี่ยครูบัณฑิตครูบัณฑิตบอกว่า

ช่างไฟฟ้าครูบัณฑิตรัศมี

ชื่อยังไงก็ได้ไม่ใช่มาครับมาคะ
บางคนบอกหิวข้าวอย่างนี้ก็ได้เหรอ

ก็มีบางคนบอกอยู่มาตั้งเจ็ดปี

แต่ครูรู้พอครูรู้ครูหลีกก่อนเลย

หลายต่อหลายคนก็ใช้คำคมบางคนก็ใช้คำขม
ขมบ้างพอขมเนี่ยอยู่มาเจ็ดปี

เป็นมิติใหม่การเช็คชื่อ

หวังว่าให้ลูกศิษย์อยู่บ้านมันคงเบื่อ

ก็เลยหาอะไรเนี่ยสนุกทำหน่อย
แล้วไอ้แบบเหมือนตีฉาบตีฉิงแบบ

ก็เลยจะได้บรรยากาศแปลกไปอีกแบบหนึ่งนะครับ

โฟคิงสายมุ้งมิ้งพิษณุโลกครับ

ปีแล้วนะ เจ็ดปีแล้วนะใครเหรอ?

สุภโชคพี่จะขานว่าอะไรคะ

ทัศนัย รสรินขอตังค์หน่อย หิวครับ เออ
ดูสิไม่น่าจะได้เรียนหนังสือแล้วสามคนนี้